ที่จังหวัดพัทธลุงค่ะพี่ชายกับน้องชายทะเลาะกันสาเหตุคือเรื่องน้ำไหลผ่านหน้าบ้าน
พี่อุ๋ย คือบ้านน้องชายอยู่บนเนิน น้ำไหลผ่านหน้าบ้าน อ่า
บ้านพี่ชายก็อยู่ด้านล่าง แล้วน้ำจากบนเนินมันก็ไหลลงมาผ่านบ้านพี่ชาย แล้วยังไง

ก็โมโหกันทะเลาะกันทำไมน้ำไหลมาหน้าบ้าน
ทะเลาะกันคุณผู้ชมถึงขั้นที่ว่าน้องชายอะ
เอาขวานจามหัวพี่ชายและหลานนะคะ
จนได้รับบาดเจ็บกันเลยนะคะ
ตำรวจสพเขาชัยสนไปตรวจสอบค่ะ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
แต่ต้องบอกก่อนว่าคนเจ็บมีสามคน
นางสาวนาราวัลสุระคำแหงหรือน้องเมย์อายุ
น้องเมย์เนี่ยมีรอยขีดขวนบนใบหน้าและเสื้อผ้ามีคราบเลือดติดอยู่
น้องเมย์เป็นลูกของคนก่อเหตุนะคะ
ทีนี้อันนี้คือเจ็บแบบบาดเจ็บที่ใบหน้านะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังย้อนหลังว่าทำไมน้องเขาบาดเจ็บที่หน้า
ส่วนคนที่โดนขวานจาม นายกระจ่างสุระคำแหงอายุห้าสิบสอง
นางสาวกระหนกวันสุรักคำแหงหรือปุ้ยอายุสามสิบสองเป็นลูกสาว

ญาติต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเขาชัยสนแต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
คนก่อเหตุคือนายสุเทพสุระคำแหงอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นน้องชายแท้เลยนะคะคนนี้คือคนก่อเหตุนะคะ
น้องชายแท้ของนายกระจ่าง และเป็นพ่อของน้องเมย์
และหลังก่อเหตุหนีค่ะ คือเป็นพี่น้องกันแท้
บ้านอยู่ซอยเดียวกัน บ้านอยู่ติดกัน
บ้านของนายสุเทพน้องชายอยู่บนเนิน
บ้านของนายกระจ่างพี่ชายอยู่ด้านล่าง
แล้วปมเหตุอย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมเป็นเรื่องของน้ำไหลจากบ้านน้องชาย
ไหลลงมาผ่านหน้าบ้านพี่ชาย แล้วเป็นแบบนี้ตลอดและ ทะเลาะกันตลอด อืม
ภรรยาของนายกระจ่างนางทวินอายุห้าสิบสามบอกว่าจริงแล้วก่อนเกิดเหตุ
น้องเมย์คือลูกสาวของคนก่อเหตุใช่ไหมคะกับน้องปุ้ย
คือลูกสาวของคนเจ็บที่โดนขวานจามหัวด้วยเนี่ยนะคะสองสาวเขาทะเลาะกันก่อน
ลงไม้ลงมือกันทะเลาะกันก่อน ทำให้ ตัวนายกระจ่างอะค่ะ
ที่กำลังซ่อมท่อน้ำปลาปลาอยู่หน้าบ้านวิ่งไปห้าม
จังหวะนั้นนายสุเทพเข้าใจผิดคิดว่าพี่ชายจะมารุมทำร้ายลูกสาวตัวเอง ครับ
ขวานไปจามหัวพี่ชายจามหัวน้องปุ้ย
นี้ใช่ไหมนั่นที่ที่ว่าบ้านบ้านหลังสูงสูงสองอันนั้นคือลูกเขาไม่อยู่เมื่อก่อนนั้นน้ำมันไม่เคยไหลมาเลยมันจะไหลมาตอนฝนตกแต่ว่าพอว่าลูก
ก็มาอยู่น้ำมันจะไหลมาทุกวันไม่เว้น ค่ะแต่พอน้ำไหลเสร็จแล้วมันก็เลยเข้าบ้าน ก็เลยมีปัญหาเรื่องน้ำไหลเนี่ย
พี่บ้างแล้วก็บ้านลูกบ้างอะไรอย่างนั้นแหละเขาก็พูดกัน ก็เลยมีอะไรกันแค่นี้นะปัญหา พี่เอาน้ำก่อนก็ได้ค่ะ นั่นแหละมีปัญหา
ทีนี้น้องเมย์ลูกสาวคนก่อเหตุนะคะ
รับว่าครอบครัวของเธอกับครอบครัวของน้องปุ้ยมีปัญหาทะเลาะกัน
เรื่องของการเดินสายไฟผ่านหลังบ้านของน้องปุ้ย
เพราะไม่ยอมให้บ้านของตัวเองเดินสายไฟผ่าน
ก็เลยมีปัญหาไม่คุยกันตั้งแต่เดือนกันยายน
เมื่อวานมีเรื่องทะเลาะกันเถียงกัน
เพราะน้ำของบ้านน้องเมย์ไหลผ่านหน้าบ้านน้องปุ้ย
หน้านี้ก็แบบระหองระแหงกันมาตลอด คือช่วงปีที่แล้วเลยช่วงเดือนกันยาเลยคือไม่ได้ตั้งแต่วันนั้นเลย อืมสาเหตุที่โกรธกันมาตั้งแต่ปีเดือนกันยาปีที่แล้วเรื่องอะไรอะคะ
หลังไฟไฟค่ะจะเดินนั่งนั่งบ้านค่ะคือว่าจะพวงโต๊ะค่ะบ้านนั่นเลยค่ะ อืมทีนี้พอเดินสายไฟมาทางข้างหลังก็ไม่ได้อย่างนั้นเหรอคะ

นี่ค่ะและที่บอกว่าน้องเมย์เนี่ยมีรอยบาดแผลที่หน้าที่อะไรเสื้อเปื้อนเลือดก็เพราะว่าไปทะเลาะกับน้องปุ้ยไงคะ ครับ
ทะเลาะกันก่อนเลยกลายเป็นพ่อของทั้งสองฝ่ายมาทะเลาะกันต่อ
กลายเป็นบานปลายถึงขั้นเอาขวานจามหัวเลยนะคะ
ตำรวจจะเรียกสอบปากคำคนเจ็บและผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดนะคะ
แต่ว่าต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนนะคะ
ถึงจะคุยสอบปากคำกันได้ว่าจะมีการดำเนินคดีอะไรกันยังไงหรือเปล่า
เรื่องน้ำไหลผ่านหน้าบ้าน ลูกๆทะเลาะกันพ่อก็มาใส่กันบานปลายมาก